ท่านผู้ชมครับมาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับเกิดขึ้นที่ปลาจีนบุรีนะฮะอ่า
มีผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบห้าความจริงอายุก็ไม่ใช่น้อย
เขาก็ไปรักใคร่ชอบพอกับเด็กสาวคนหนึ่งอายุสิบเจ็ด
พ่อกับแม่ของสาวเขาก็ไม่ได้กีดกันนะ
ถ้าชอบกันจริงรักกันจริงก็ไปเอาสินสอดมา
นายคนนี้ก็บอกว่าเดี๋ยวผมรอขายที่ก่อน
แต่ระหว่างนี้ฮะเทียวไปเทียวมาพยายามจะมาขอนอนที่บ้านเขาอยู่ตลอด
จะเข้าไปนอนในห้องนอนลูกสาวเขาด้วย
ล่าสุดเมื่อคืนไม่ยอมกลับบ้าน
บอกว่าที่พ่อตาบอกผมขอนอนที่นี่ได้ไหมขอเข้าไปนอนในห้องลูกสาวพ่อเนี่ย
บอกไม่ได้ก็แต่งงานกันก่อนสิจะแต่งงานกันอยู่แล้วนี่

เอาไขควงแทงเขาฮะจนบาดเจ็บสาหัสฮะ
โอ้โหนี่ต้องขออนุญาตทำภาพแบบเบลอไว้หน่อยนะท่านผู้ชมฮะ
เลือดทั้งนั้นนะครับที่ปราจีนบุรีนะครับบ้านหลังหนึ่งในบ้านวังหินตะบนศรีมหาโพธิ
อำเภอศรีมหาโพธินะครับผู้ที่ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บชื่อว่านายบุญเนธ
กั้วมาลาอายุสี่สิบหกปีนะฮะถูกแทงด้วยไขควงขนาดยาวสามนิ้วเข้าไปสี่แผลตามร่างกายนะครับ
ส่วน ภรรยานะฮะชื่อว่านางเนยอายุห้าสิบห้าภรรยาของนายบุญเนธเนี่ยก็ไปแจ้งความที่สพระเบาะไผ่นะครับ
เอาอาวุธที่สามีถูกทำร้าย ไปเป็นหลักฐานให้กับตำรวจด้วยนี่ครับ
นางเนยบอกว่าคนก่อเหตุคือนายน้อยนายน้อยเป็นแฟนของลูกสาวกำลังจะแต่งงานกันเร็วนี้อยู่แล้วนะฮะ
แต่เหตุการณ์มันบานปลายก็เพราะว่าเมื่อคืนนี้เธอกับสามีขอให้นายน้อยกลับบ้านไปซะ
นายน้อยเนี่ยพยายามจะขอนอนที่บ้านจะขอนอนค้างที่บ้าน
แต่พ่อกับแม่ของฝ่ายสาวเขาบอกว่าโอ้โห ลูกเอ้ยมันยังไม่ได้แต่งงแต่งงานกันอย่างถูกต้องเลยอะ
ใช่ไหมเอาให้ถูกต้องตามประเพณีก่อนไหม
นายน้อยก็ไม่พอใจทำร้ายว่าที่พ่อตาจนบาดเจ็บแล้วก็หลบหนีไปนะครับ
ช่วงเที่ยงที่ผ่านมานายบุญเนธออกจากโรงพยาบาลได้แล้วนะครับ
แล้วก็โชว์ร่องรอยบาดแผลให้กับผู้สื่อข่าวดูด้วยนะครับ
บอกว่าเมื่อวานนี้นี่บาดแผล เต็มตัวเลยเห็นไหมฮะ
บอกว่าเมื่อวานไปทำงานรับจ้างตามปกติ
ก็ไม่รู้ว่านายน้อยมาที่บ้านมาหาลูกสาวตั้งแต่ตอนไหน
ตอนเย็นเลิกงานกลับมาก็เห็นนายน้อยนั่งดูทีวีอยู่ในบ้านอยู่แล้ว
ก็พูดคุยทักทายตามปกติ
นายน้อยทำยังไงรู้ไหมคุณเขียนมาสอน
พ่อตากลับมาจากทำงาน พ่อ ไปซื้อเหล้าขาวให้หน่อยสิ
จริงไม่ควรจะให้แต่งด้วยตั้งแต่แรกเนาะ นี่
พ่อตาเขาก็ใจดีนะ เออพ่อตาเอาจริงใจดีใช่
ขี่จักรยานยนต์ไปซื้อเหล้าขาวมาให้ว่าที่ลูกเขย
ก็นั่งดื่มเหล้าขาวนะครับดื่มจนนายน้อยเนี่ยเมาฮะ
พอเมาแล้วก็เห็นนายน้อยเดินเข้าไปในห้องนอนลูกสาวของตัวเอง ค่ะ
ว่าที่พ่อตาก็ยังไม่คิดอะไรคิดว่าเออเขาคงไปคุยอะไรกันมั้ง เดี๋ยวเขาก็คุยอะไรกันเสร็จเขาก็คงจะออก
แต่อยู่ลูกสาวมาบอกว่านายน้อยเข้าไปนอนในห้องแล้วไม่ยอมออกมา
เดินมาบอกว่าพ่อช่วยบอกนายน้อยให้กลับบ้านที
ก็ไปบอกแต่นายน้อยอ้างว่าแหมจะแต่งงานกันอยู่แล้วอะ

แต่พ่อเขาไม่พอใจฮะว่าที่พ่อตาบอกว่าอย่างนี้ไม่ได้นะ
ก็ไปปลุกให้นายน้อยเนี่ยตื่นแล้วก็กลับบ้านไปซะ
ขณะที่กำลังหันหลังให้กำลังจะไปเปิดประตูเพื่อให้นายน้อยเนี่ยกลับบ้าน

ตอนที่ฟาดจอบเข้าไปเนี่ย
คือมันโดนตรงจุดที่มันเป็นฝั่งที่ไม่ใช่คมจอบ
ถ้าโดนคมจอบเนี่ยนะไม่รู้จะแบบโอ้โหรอดหรือเปล่าอะ

จังหวะมันเข้าตรงสรรพอดีนะครับ
ก็ขึ้นมาก็ยื้อแย่งจอบกันยื้อแย่งมาจากมือของนายน้อยได้นะฮะ
แล้วก็เกิดการชกต่อยกันระหว่างชกต่อยกันครับ
นายบุญเนธคนเจ็บบอกว่าไม่รู้ว่านายน้อยเนี่ย
หันไปหยิบไขควงได้ตอนไหนรู้ตัวอีกทีก็คือ
ถูกไขควงแทงเข้าที่คอแล้ว แล้วก็ตามลำตัวด้วย อืม ค่ะ
ไขควงที่แทงเข้าไปนะฮะเป็นไขควงปากกลมนะครับ
เข้าที่ต้นคอซ้ายหนึ่งแผลเหนือลิ้นปี่ใกล้ราวนมขวาหนึ่งแผล
ข้างราวนมซ้ายหนึ่งแผลใต้ราวนมซ้ายอีกหนึ่งแผล
รวมทั้งหมดสี่แผลไม่รวมที่ไทยทอยที่ถูกจอบฟาดไปอีก
ก็ผมไม่เคยเห็นเขามานอนอย่างนั้นไงครับ
คือไม่เคยมาเห็นนอนอยู่แบบที่นอนลูกสาวผมอย่างนี้ไม่เคยไง
พอเข้ามาสองครั้งเขาก็ไม่เคยผมก็ไม่เคยเห็น

อ่าเป็นใครใครจะรับได้ ใช่

ยังไม่ได้ตอบตกลงคบหาเป็นแฟนกันด้วยซ้ำ ค่ะ
แต่นายน้อยเนี่ยพยายามรวบหัวรวบหางนะ
ถึงขั้นมาบอกว่าจะแต่งงงแต่งงานด้วยอ่า
ชอบมาทำลักษณะเหมือนกับจะมามีความสัมพันธ์ด้วย
ก่อนเกิดเรื่องเมื่อคืนนี้ ก็รู้สึกไม่ดีอยู่แล้ว
ที่นายน้อยที่ก็เพิ่งรู้จักกันได้แค่เดือนเดียว
เข้ามาที่บ้านแล้วถือโอกาสเดินเข้ามาในห้องเธอ
มานอนในห้องเธอค่ะแล้วจะมาขอหลับนอนด้วย
ก็เลยออกจากห้องไปบอกพ่อกับแม่ให้มาจัดการ
ที่แรกหนูนอนอยู่แล้วเขาก็เข้าไป
หนูบอกจะเข้ามาทำไม ออกไปออกไป
เขาก็ไม่พูดอะไรหนูก็เดินออกมา

พ่อพ่อไปบอกเขาดิบอกเขากลับบ้านไป
บอกเขากลับบ้านให้หน่อยหนูง่วงนอน
พ่อหนูปลุกเขาไงปลุกเขาว่า

ถ้าจะถ้าอยากได้ลูกสาว
ไปบอกพ่อบอกแม่มาขอ

ส่วนผู้ที่เป็นแม่ของน้องวัยสิบเจ็ดนะฮะ

น้อยกับลูกสาวเธอเนี่ยก็รู้จักกันเดือนกว่า
รู้จักตอนที่เธอไปรับจ้างเกี่ยวข้าว
วันนั้นพาลูกสาวไปช่วยงานด้วย
ก็เห็นนายน้อยทำทีเข้ามาคุยมาจีบลูกสาว

แต่ก็บอกไปว่าเออถ้าจะคบกันเนี่ยก็ให้ถูกต้องนะ
ตามขั้นตอนลูกสาวเขาเพิ่งอายุสิบเจ็ด

นายน้อยบอกว่างั้นเดี๋ยวผมให้ผู้ใหญ่มาสู่ขอจัดพิธีให้ถูกต้อง
ทางฝั่งผู้หญิงก็บอกว่างั้นก็สินสอดสี่หมื่นก็แล้วกัน ใน ค่ะ
น้อยอ้างว่าเดี๋ยวให้ครอบครัวผมกลับไปขายที่ก่อน
เดี๋ยวได้เงินมาเนี่ยเดี๋ยวจัดงานให้เรียบร้อยเลย
ช่วงนี้กำลังรอเอาเงินสินสอดมาสู่ขอ

มาหาลูกสาวบ่อยครั้งนะครับ
คือความจริงฝ่ายของพ่อของสาววัยสิบเจ็ดเขาก็ไม่ค่อยพอใจแล้ว
เวลามาแล้วไม่ยอมกลับก็ทะเลาะกันบ่อย
ก่อนหน้านี้เนี่ยนะนายน้อยเคยจะใช้มีดแทงเธอกับสามีมาแล้วนะ
เพราะไม่พอใจที่ถูกห้ามไม่ให้เข้าไปนอนในห้องนอนของลูกสาวเนี่ย

ทีนี้ แม่ไปดึงเอามีดออก
เคยเขาบอกอย่างนี้แล้วเมื่อคืนตอนแรกก่อนก่อนหน้านั้นเขาถือมีดมาจะมาแทง
ก็ไปแย่งออกเขาก็ให้ให้มีดคืน อ่าถ้าน้อยฟังอยู่นะ
สพรบภัยบอกว่าให้เวลาสามวันมารับทราบข้อกล่าวหาซะ
ถ้าไม่มาออกหมายจับนะฮะคนเจ็บเขาแจ้งข้อหาไว้นะครับ
พยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ดีค่ะเอาให้หนักเลยนะคะ
นี่ยังโชคดีที่ว่าที่พ่อตาเขาไม่เป็นอะไรมากใช่
โชคดียังไม่ทันได้แต่งงาน โชคดีที่เห็นนิสัยธาตุแท้ของผู้ชายคนนี้ก่อน ถูกต้อง
แล้วก็ควรจะต้องติดคุกไปนานนานนะคะอย่ารีบออกมา ค่ะ ครับ